อีกหนึ่งข่าวเตือนนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เห็นลูกหลับอยู่ในห้อง
หรืออยู่ในบ้านเนี่ยนะคะบอกว่าลูกหลับอยู่เดี๋ยวแม่เนี่ยจะออกไปทำธุระข้างนอก

ใช่ค่ะกะว่าจะไปทำธุระแป๊บเดียวนะคะ
ที่ชนบุรีเนี่ยมีลักษณะแบบนี้เลยก็คือเด็กอายุสี่ขวบเขากำลังหลับอยู่
คุณแม่ก็เลยตัดสินใจออกไปทำธุระนอกบ้านบอกว่าไปทำแป๊บเดียว
แต่สุดท้ายเด็กละเมอลุกจากการนอนอยู่ละเมอปีนชั้นสอง
ร่วงลงมาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐได้รับแจ้ง
มีเด็กตกจากที่สูงบริเวณหน้าตลาดปุ่นเท่าม้านะคะ
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุไปพบเป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้น
อยู่หมู่ที่ หก ตำบลมาโป่งอำเภอพานทอง
พบเด็กชายเอเป็นนามสมมุตินะคะอายุสี่ขวบกับอีกเจ็ดเดือน
นอนร้องไห้อยู่ที่พื้นด้วยความเจ็บปวดมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณขาขวาและซี่โครงอาการสาหัสนะคะซึ่ง
กู้ภัยปฐมพยาบาลบาดแผลเบื้องต้นและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล สอบถามชาวบ้านและแวกใกล้เคียงเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นเด็กชายเอเนี่ย
ปีนระเบียงชั้นสองอยู่บนตึกเหมือนยังหลับอยู่หรือว่าเดินละเมอ
จู่ร่วงลงมาที่พื้นค่ะก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือไว้
เรื่องต้นคาดว่าในช่วงที่เด็กกำลังหลับพ่อและแม่ของเด็กคงออกไปทำธุระนะคะ
ก็เลยใช้กุญแจคล้องประตูไว้ด้านนอกเด็กคงตื่นขึ้นมาและทีนี้เดินละเมอ
ปีนระเบียงชั้นที่สองแล้วก็ตกลงมาจนได้รับบาดเจ็บซึ่งจะได้ติดต่อพ่อแม่
ให้ตามไปดูอาการของลูกชายที่โรงพยาบาลต่อไปค่ะ